เรื่องเร่งด่วนที่สุดในชีวิตของพี่ตอนนี้เลยคือ

ลูกเราจะมีสิทธิ์เหมือนลูกคนอื่นที่ไปวิ่งไปโรงเรียนไปอะไรอย่างนี้ได้ไหม

สู้ สู้สู้สู้

อยากเป็นคนรักไม่ได้อยากเป็นชู้
ถ้าฉันรู้ ฉันจะรักเธอไหม

ร้อง

เอารถมาเลยค่ะ

ครับ